ดูสถานการณ์ในประเทศเราต่อ
รัวสามนัดฆ่าโหดวัยรุ่นดับคาอ่าง

ข่าวนี้มีความซับมีความซ้อน
คือมีผู้ชายคนหนึ่งไปเปิดห้องพักในรีสอร์ทนะครับ

ความสัมพันธ์ไม่แน่ชัด
แต่ปรากฏว่ามีผู้ชายอีกคนนึง
มาเปิดรีสอร์ทข้างของผู้เสียชีวิต
ผู้ชายคนนี้มายิงผู้ชายห้องนี้

ใช่เลย ทำไมเอาลูกหนูแบบนี้ ทำไมโหดร้ายกับลูกหนูอย่างนี้
ทำไมโหดร้ายจังเลย ทำไมทำ

ทำไมคุณแม่ของนายยุทธภัณฑ์
พ่วงนวมอายุยี่สิบเจ็ดปี

เพราะคุณแม่ได้ไปเห็นสภาพ

น้ำในอ่างเป็นสีแดงทั้งหมด

โอ้โหเห็นสภาพลูกชายแบบนี้

ลำตัวด้านขวาสองนัด

ห้องพักหมายเลขสามของรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในอำเภอภูผามาจังหวัดขอนแก่น

แล้วก็มีหัวกระสุนปืนจมอยู่ใต้ศพด้วยนะ

พนักงานรีสอร์ทเล่าบอกว่าผู้ตาย

พนักงานรีสอร์ทเข้าใจว่าแบบนั้น

ประมาณบ่ายโมงของวันที่ เจ็ด กันยายน
หลังจากนั้นไม่นานคนร้ายก็มาเปิดห้องพัก
ถัดไปจากห้องของผู้ตายครับ
ช่วงเวลาประมาณสองทุ่มได้ยินเสียงปืน

กระทั่งช่วงสายวันที่แปดกันยายนครับ

ก็เข้าไปตรวจสอบพบว่าเป็นศพนอนแช่

และต้องติดตามก็คือ ผู้ตายน่าจะมาเที่ยวกับสาวคนสนิท
ซึ่งอาจจะยังไม่ถึงขั้นคบหากันเป็นแฟน เพราะเพิ่งจะรู้จักกันได้ไม่นาน อ่า
ก่อนหน้านี้เคยไปเที่ยวเขื่อนอุบลรัฐด้วยกันมาแล้วครั้งหนึ่งเพื่อนเล่า ค่ะ
คาดว่าคนร้ายน่าจะเป็นแฟนของฝ่ายหญิง เพื่อนผู้ตายบอกว่า
คนร้ายน่าจะเป็นแฟนของฝ่ายหญิงที่รักแคะระคายความสัมพันธ์ของคู่นี้
แล้วหึงหวงตามมาดักยิงครับค่ะตำรวจได้เบาะแสของคนร้ายนะครับ
เป็นชายอายุสามสิบห้าถึงสี่สิบปีก่อนก่อเหตุเนี่ยเข้าไปพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ทะเบียนกรุงเทพนะครับจากนั้นก็ขอยืมรถจักรยานยนต์
คุณผู้ชมนึกถึงภาพในทีวีในละครที่เราตามหาคนหาย
เขาเอาขี่จักรยานของพนักงานไปขี่จักรยานเนี่ยจักรยานยนต์คันนี้เนี่ย
ตำรวจยึดไปแล้วไปตามถามชาวบ้านเคยเห็นผู้หญิงในภาพนี้ไหม
เอามือถือไปเปิดคุณเคยเห็นผู้หญิงในภาพนี้ไหม
อันนี้ ภรรยาผม ภรรยาผมมาพักแถวนี้คุณผู้ชมนึกภาพในละคร อ๋อค่ะ
กระทั่งไปพบรีสอร์ทที่เกิดเหตุมีห้องว่างพอดี
สบโอกาสลงมือก่อเหตุครับ แต่ตำรวจยังไม่ตัดประเด็นลวงฆ่านะ

ตำรวจเขาเห็นพฤติการของฝ่ายหญิงว่าเข้าข่ายรู้เห็นเป็นใจหรือเปล่า
เพราะว่าหลังก่อเหตุคนร้ายพาผู้หญิงหลบหนีฮะ
ต่อมาตำรวจสพภูผาม่านครับเอารถสไลด์เนี่ย
แล้วก็ตรวจสอบชื่อผู้ครอบครองคือนายรุ่งโรจน์เทียนย้อยอายุสี่สิบนะครับ
ขับมาจอดไว้ก่อนจะไปก่อเหตุแล้วก็ยกรถจักรยานยนต์ที่ยืมพนักงานรีสอร์ทนะครับ
ไปก่อเหตุเนี่ยมาเก็บไว้ที่โรงพักก่อน
ขณะเดียวกันก็ได้ตรวจสอบและแกะรอยรถยนต์ซีวิก
หนีขึ้นเหนือ หนีขึ้นเหนือนี่คือตอนแรกนะ อันนี้คือ ไปไปไปควบคุมได้แล้ว
คือตอนแรกเนี่ยคาดว่าน่าจะหนีออกชายแดน ประสานตำรวจทางหลวงลำปางนะครับ อ๋อ
จับได้สกัดจับได้ที่ด่านทางหลวงเกาะคาจังหวัดลำปางครับ
ค้นในรถเจอปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรคาดว่าจะเป็นกระบอกเดียวกันกับที่ใช้ก่อเหตุ
และ นางสาวบี นางสาวบีอายุสามสิบเก้าปีเพื่อนสาวคนสนิท อ่านี่
ตำรวจตรวจสอบนายรุ่งโรธเบื้องต้นนะครับที่สถานีตำรวจทางหลวงสองกองกำกับการห้า
นานกว่าห้าชั่วโมงเขารับนะว่าเขาก่อเหตุจริง ครับ
ตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาครับตำรวจกองปราบปราม
ไปรับตัวนายรุ่งโรจน์และนางสาวบีเข้ากรุงเทพมหานครมาสอบสวนต่อที่กองบังคับการปราบปราม
เพราะเป็นคดีใหญ่เป็นคดีอุกชะกันเดี๋ยววันนี้จะมีการแถลงข่าวด้วยครับ
นายรุ่งโรจน์เป็นคนมีฐานะนะฮะทำธุรกิจในตลาด มหาชัยจังหวัด สมุทรสาครครับ อ๋อเนี่ยนะ รุ่งโรจน์ อ๋อค่ะ
นี่ครับตอนที่ตำรวจกองปราบปรามนะครับมาพาตัวไปจากลำปาง แล้วจะต้องมาที่กรุงเทพมหานคร
เขาเคยถูกจับกลุ่มฮะนายรุ่งโรจน์เนี่ยเคยถูกจับกลุ่มในข้อหาพยายามฆ่าและความผิดเกี่ยวกับปืน
ส่วนฝ่ายหญิงล่ะฝ่ายหญิงฝ่ายหญิงเป็นชาวอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่น
ความสัมพันธ์อะ ความสัมพันธ์เมื่อกี้ กับผู้ตาย ยังระบุชัดเจนไม่ได้ใช่ไหม ค่ะ เออยังไง อ่า
ส่วนความสัมพันธ์กับผู้ก่อเหตุ ก็ไม่สามารถยืนยันได้เช่นกันครับ

คลุมเคลือทั้งกับผู้ตาย และคลุมเครือกับทั้งผู้ก่อเหตุด้วย อ่า
นี่แหละฮะวันนี้ต้องติดตามและจับตานะครับ
ว่าจะมีการเปิดเผยคำให้การถึงที่มาที่ไปความสัมพันธ์ปมขัดแย้งหรือมีเรื่องอื่น นะครับ
ชู้สาวหรือจะเป็นนกต่อลวงมาฆ่าวันนี้ต้องติดตาม
มีการโพสต์เรื่องเกี่ยวกับทะเบียนสมรสกับทางฝั่งผู้หญิงด้วย
เดี๋ยวดูรายละเอียดเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะ